ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันก่อนนะครับ
อดีตนายกอบตบึงนครถูกคนร้ายซุ่มลอบยิงอาการสาหัสนะครับ
ขณะให้อาหารไก่อยู่ที่หน้าบ้าน
ก็ตั้งปมก่อเหตุเรื่องการเมืองนะครับเพราะว่า
เขาเป็นหัวคะแนนให้กับว่าที่ผู้สมัครสอสอในพื้นที่

เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้นะครับตำรวจภูทรหนองพลับ
เข้าตรวจสอบเหตุมีผู้ถูกยิงบาดเจ็บ
ที่บ้านพักตะมนต์บึงนครอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
ที่เกิดเหตุเป็นเล้าไก่ห่างจากหน้าบ้านประมาณหนึ่งร้อยเมตร
พบรอยเลือดและปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสองสองจำนวนหนึ่งปลอก
ส่วนผู้บาดเจ็บคือนายศึกฤทธิ์เต็มฟองหรือเสริมนะครับ
อายุห้าสิบสามปีเป็นอดีตนายกอบตบึงนคร
ถูกยิงเข้าที่เหนือราวนมซ้ายทะลุชายโครงขวาหนึ่งนัดอาการสาหัสนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ายธนรัฐปรานบุรี
แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลราชบุรีนะครับ
คาดว่าคนร้ายใช้ปืนยาวติดกล้องเล็งมาซุ่มรอยิงนะครับ
สอบถามน้องปลื้มอายุสิบแปดปีลูกชายในที่เกิดเหตุ
เล่าว่าพ่อจะออกไปให้อาหารไก่ทุกเช้าประมาณแปดนาฬิกานะครับ
เขาอยู่ในห้องได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดจากบนเขา
ชั่วครู่พ่อก็มาเรียกหน้าห้องบอกว่าถูกยิงและให้ไปหยิบปืนมาให้
หลังเขาหยิบปืนส่งให้พ่อก็ยิงออกไปสองนัดก่อนล้มลง
เขาโทรบอกแม่แล้วก็ขับรถพาไปหาแม่ที่บ้าน
ให้พาพ่อไปส่งโรงพยาบาลค่ายธนรัฐในเวลาต่อมา
แล้วก็ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลราชบุรีนะครับ
ที่โรงพยาบาลมีทั้งภรรยาญาติและน้องปลื้มลูกชายมาเฝ้าดูอาการ
อย่างใกล้ชิดนะครับโดยน้องปลื้มบอกว่าพ่อยังรักษาตัว
ว่าที่ผู้สมัครสอสอหาเสียงหรือไม่นั้นไม่ทราบจริง
และครอบครัวก็ไม่ได้สงสัยใครเป็นพิเศษเพราะพ่อไม่ได้มีเรื่องทะเลาะกับใคร
คงต้องรอรักษาตัวให้หายก่อนจึงจะสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแกะรอยเส้นทางหลบหนีคนร้าย
ก็บอกว่าให้น้ำหนักไปที่ประเด็นทางการเมือง
อยากให้จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
ผมก็ได้ผมนอนอยู่ในห้อง ได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัด แล้วก็เวลา
ผ่านไปพ่อผมก็มาแล้วเขาก็บอกว่าเขาโดนยิง ผมก็ออกมาดูเขามันคงมา
ความคืบหน้าทางคดีนะครับพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ
ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ
นำเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานชุดสืบสวนสพบ้านหนองพลับ
พร้อมชุดสืบสวนตำรวจภูทรประจวบคิริขันลงพื้นที่เกิดเหตุหาหลักฐาน
และตรวจสอบร่องรอยคนร้ายนะครับ
จุดแรกคือเล้าไก่ที่ถูกยิงในช่วงเวลาแปดนาฬิกายี่สิบนาที
จากนั้นเดินเท้าขึ้นเขาหลังบ้านลักษณะเป็นเนินเขา
ห่างจากเล้าไก่เพียงแปดสิบเมตร
จุดที่คนร้ายมาซุ่มยิงซึ่งเป็นสวนยางพาราของชาวบ้าน
เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องสแกนวัตถุตรวจสอบพร้อมกับวัดทิศทางของกระสุนนะครับ
และยังพบร่องรอยที่คาดว่าจะเป็นของคนร้ายสองจุด

ส่วนอีกจุดอยู่ใต้ต้นยางพารา
พบรอยนั่งของคนร้ายนั่งพักระหว่างรอก่อเหตุ
และยังพบซองยาเส้นหรือยาสูบนะครับพร้อมไฟแช็คหนึ่งอัน
ตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะมาไม่ต่ำกว่าสองคน
ลาดเหลาไว้ก่อนหน้า สองถึงสาม วัน
ถึงรู้ว่าผู้บาดเจ็บจะเดินมาที่เล้าไก่ทุกเช้า
เพราะจากการเดินเท้าสำรวจบนภูเขา
รัศมีกว่าหนึ่งกิโลเมตรพบร่องรอยรถยนต์และรถจักรยานยนต์
จอดไว้หลังเนินเขาตรงข้ามบ้านพักของผู้บาดเจ็บ
ก่อนพากันเดินเท้ามารอที่จุดยิง
ระหว่างทางยังพบร่องรอยหรือจุดพักคอยอีกหลายจุด
ทีมข่าวได้สอบถามนายพิษนุกล้าขายอดีตสจหัวหิน
และว่าที่ผู้สมัครพักพลังประชารัฐในพื้นที่
บอกว่าไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวกับที่มาเป็นหัวคะแนนได้ให้หรือไม่
เพราะผู้บาดเจ็บเคยช่วยงานมาหลายพัก
ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ
ยังบอกจะช่วยเขาหาเสียงในเขตพื้นที่บึงนคร
จากนี้ถ้ามีเลือกตั้งก็กังวลบ้างเพราะเป็นการเลือกตั้งใหญ่

อยากให้ทุกพักทำการเมืองแบบซื่อตรงสุจริต
อันนี้ผมก็ไม่แน่ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า

ก็เคยเคยพบพบท่านสมัยตอนท่านเป็นอดีตนายกนะ
นั้นท่านท่านก็ไม่ได้เป็นหลักท่านก็บอกก็
แต่ว่า มันหลายเรื่องนะครับเพราะว่ามันเป็นการเรื่อง
ให้ทุกพรรคนะฮะ ทำการเมืองกันแบบซื่อตรงสุด
ส่วนญาติและคนรอบตัวยืนยันตรงกันว่าผู้บาดเจ็บไม่มีศัตรู
ไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับโดยนางสาวสุจิตราบุตรศาสตร์
หลานสะพ้ายของในเสริมบอกว่าปกติน้าจะตื่นเช้ามาให้อาหารไก่ทุกวัน
ก่อนเข้าไร่พริกเช่นเดียวกับเมื่อวานจนถูกยิง
เชื่อว่ามาจากเรื่องการเมืองที่น้าเพิ่งรับหน้าที่เป็นหัวคะแนนเสียง
ให้กับว่าที่ผู้สมัครสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ
เพราะเป็นคนที่ชาวบ้านรักมากเคยเป็นนายกอบตบึงนครมาเจ็ดปี
ก่อนถูกปลดจากตำแหน่งเพราะผิดระเบียบที่เอาลูกสาวเข้าทำงาน
โดยไม่ได้สอบคัดเลือกจากนั้นก็หันมาทำอาชีพเกษตรกรเลี้ยงไก่อย่างเดียว
เช่นเดียวกับนายอาทิตย์หลานชายเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเตรียมการมาล่วงหน้า
เพราะมาตั้งแต่เช้าตรู่ เดินขอหาเสียงธรรมดาว่าพักนี้ เรามีหน้าเราช่วยประชาชนแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ครับเลี้ยงไก่กับข้าวไร่พริกครับ เห็นว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยรักมาก ครับผม ไม่เคยมีปัญหาใคร ไม่มีครับจริงๆครับพี่ แกไม่เคยกินเหล้าไปกินอะไรกับร่วมวงกับใคร ไม่เคยครับผมแกจะนั่งอยู่แต่บ้านตอน
ด้านนายสมศักดิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองบอกว่าเขากับนายเสริมเป็นเพื่อนสนิทกัน
ยืนยันว่าวันเพื่อนอยู่แต่ในบ้านปลูกพืชเลี้ยงไก่
เป็นคนดีเป็นที่รักของชาวบ้านในพื้นที่

แต่เป็นนายกอบตก็ทำให้ตำบลพัฒนาขึ้น
ทุกคนตกใจเสียใจที่ถูกมุ่งเอาชีวิต
เขาเองเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไม่ยุ่งเรื่องการเมืองท้องถิ่น
จึงไม่ขอฟันทงสาเหตุเรื่องนี้นะครับ